เพราะว่าทางองค์กรสื่อเขาเรียกร้องกันมานาน
เกี่ยวกับเรื่องของข้อกำหนดในพรกรฉุกเฉิน

เฟคนิวส์ข่าวปลอมอะไรต่างนานา
หรือข่าวที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัว
แล้วเขามีมาตรการจะจัดการกับข่าวปลอมเหล่านี้
พบเจอใครใครเขาเรียกอะไรนะใครที่เผยแพร่ข้อมูล
โพสต์ แล้วเขาไปตรวจดูว่าเผยแพร่มาจากทางไหนอย่างไร
โดยเฉพาะในสื่อออนไลน์ตัดเน็ตทันที

นี่เขาบอกว่าเป็นการเหมือนคุกคามสื่อและประชาชน

ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือข้อความในข้อกำหนด
ในพรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเก้า ไม่ชัดเจนไง

ทางองค์กรสื่อเขาเลยเรียกร้องออกมานะครับ
แล้วก็วันนี้ตั้งแต่สิบโมงเช้าที่สารแพ่งรัชดานะครับ
สื่อมวลชนหลายสำนักนะคุณนะตัวแทนหลายสำนักเลย
แล้วก็ในส่วนของประชาชนนะครับ
พร้อมทีมทนายความจากภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
รวมตัวกันยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และเป็นผู้มนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
กรณีออกข้อกำหนดในพรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเก้า
ให้อำนาจกศธชตัดเน็ต
ผู้โพสต์ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
ซึ่งถือว่านายกออกคำสั่งโดยไม่มีอำนาจ
ไม่มีความจำเป็นไม่ได้สัดส่วน
และขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชนาจักรไทยพศสองพันห้าร้อย
นี่องค์กรสื่อแล้วก็ภาคประชาชนเขาแจงไว้แบบนี้นะครับ
โดยขอให้ศาลเพิกถอนข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบเก้า
เนื่องจากการห้ามเผยแพร่ข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวนั้น
ถือว่าเป็นการบรรยัติที่คลุมเคลือไม่ชัดเจน
อาจจะตีความได้ว่าแม้ข้อความนั้นเป็นเรื่องจริงเหรอ
ก็อาจจะทำให้เกิดการฝ่าฝืนข้อกำหนด
ถูกระงับสัญญาณอินเตอร์เน็ตตัดเน็ตได้นะครับ
และที่สำคัญหน่วยงานไหนล่ะจะเป็นผู้พิจารณาชัดเจน
ว่าข้อความที่สื่อนำเสนอหรือประชาชนนำเสนอนั้น
มันเป็นข้อความที่ทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
หวาดกลัวระดับไหนระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสิบ

และใครจะพิจารณาว่ามันผิดกฎหมาย
คือหลักเกณฑ์ง่ายหลักเกณฑ์ของความหวาดกลัวน่ะคืออะไร
นั่นสิฮะแล้วจะให้อำนาจกศธชตัดเน็ต
ทีนี้ในกลุ่มองค์กรสื่อแล้วก็ประชาชนเขาก็ถามหาความเป็นธรรม
ถามหาการออกคำสั่งโดยมิชอบนี้นะครับ
แล้วก็นายนรเศษหนองนาตูมนะฮะทนายความของสิทธิมนุษยชน
ก็เปิดเผยว่าการยื่นฟ้องในครั้งนี้เพื่อสารพิจารณา
ว่าการออกคำสั่งนี้เป็นคำสั่งโดยมิชอบ
ดังนั้นขอให้มีการออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
และขอให้ศาลนัดไต่สวนคำสั่งดังกล่าว
เนื่องจากในมุมมองของสื่อถือว่ามีการจำกัด
มีการจำกัดการแสดงหรือว่าการใช้สิทธิมนุษยชน
ตามหลักของสื่อและประชาชน
และอยากให้ตีความคำว่าความหวาดกลัวให้ชัดเจน

และข่าวไหนที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวหรือไม่หวาดกลัว

มีคนตายจากโควิดร้อยกว่าร้อยกว่าเนี่ย

หรือว่าข่าวที่มันดูแบบว่ามีคนตายในบ้าน
ต้องไปเอาศพออกมาแบบนี้เนี่ยคนเขาก็กลัวเหมือนกัน
มันผิดไหม ใช่นะฮะนี่แหละครับ
อยากให้มีการระบุความหมายที่ชัดเจนนะครับ

มันอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายกว่านี้นะครับ
ส่วนการให้อำนาจกศธชระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
หรือตัดเน็ตถือเป็นการเข้าข่ายผิดบทบัญญัติ
จำกัดสิทธิเสรีภาพด้วยนะครับ
โดยเฉพาะการให้อำนาจเลขาธิการกศธช.

จะทำให้ประชาชนไม่มีช่องทางยื่นหนังสือ

เพราะว่าถ้าเลขากศธชถูกแต่งตั้งมานะ
เพราะว่ามีคำสั่งแต่งตั้งออกมาใช่ไหม

แต่ทีนี้ถ้าสื่อเองหรือประชาชนจะร้องกลับ

ร้องกศธชไม่ได้เพราะกศธชเป็นคนดูแลเรื่องนี้ให้คุณ
เออทำยังไงดีนะครับ
ทีนี้ฮะคุณแยมทัพปณีเอียดศรีชัย
ในฐานะสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าสื่อมวลชนปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักจริยธรรมมาตลอด
นำเสนอข่าวตามความจริงที่อยู่ตรงหน้า

โดยที่ไม่มีพยานหลักฐานหรือไม่ผ่านการตรวจสอบแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันในสถานการณ์แบบนี้ประชาชนก็หวังจะพึ่งสื่อมวลชนแหละ
เพื่อขอความช่วยเหลือนี่นะฮะนี่ที่ไปร้องกัน
คนนี้มาจากสแตนดาร์ดนะครับ
แล้วก็มีคุณถัปนีอยู่ด้านขวาจากรีพอร์เตอร์นะครับ

แล้วก็ในส่วนของประชาชนเบียร์นะครับ
ทีมทนายความจากภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
แล้วก็องค์กรสื่อต่างนะครับ
เขาบอกโอ้โหถ้าออกข้อกำหนดออกมาแบบนี้
มันจำกัดสิทธิของสื่อ
แล้วก็ประชาชนหวังพึ่งสื่อ

ก็จะยิ่งทำให้ประชาชนไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือ
ท้ายที่สุดแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตในบ้าน

เพราะกลัวความผิดและเกรงกลัวกฎหมาย

เฉพาะสื่อมวลชนสามารถนำเสนอข้อมูลได้

สิ่งนี้ไม่ใช่แค่สื่อที่จะได้รับการอนุโลม
แต่คนที่จะต้องได้รับการอนุโลมคือคนไทยทุกคน
ควรจะได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมกันนะฮะ
นี่เป็นข้อเรียกร้องต่อทางศาลก็ต้องดูนะ

แต่ว่าทางศาลท่านจะเกิดให้มีการตีความอย่างไร

คือเดี๋ยวจะมีการไต่สวนคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราววันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คือเหมือนฟ้องตรงเลยนะ
ฟ้องตรงยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันโอชาเลยนะฮะ